ที่เชียงใหม่นะฮะมีหนุ่มไทยใหญ่คนหนึ่งถูกคนร้ายใช้มีดแทงคอนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมเป็นสวนผักที่จังหวัดเชียงใหม่ตรงเนี้ยฮะ
ที่ไปเจอศพกันนะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ
ตำรวจสพแม่ริมที่เชียงใหม่นะครับได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกฆ่าทิ้งอยู่ที่กระท่อมนะครับเป็นกลางสวนผักในหมู่บ้านเมืองผ่า
เหมืองผ่าตะบนริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปตรวจสอบนะฮะ
มีคราบเลือดเนี่ยเปลือเปื้อนเต็มที่นอนกับมุ้งในกระท่อม
เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วศพที่นอนอยู่ตรงกระท่อมเนี่ย
ตรวจสอบแล้วชื่อในหลาวนะฮะไม่ทราบนามสกุลนะครับ
เป็นชาวไทยใหญ่ อายุประมาณสามสิบหกปี นี่ฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่นำลงมาชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะครับสภาพศพของนายหลา
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าลำคอหนึ่งแผล
ที่หน้าผากอีกสองแผลนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสักสิบสองชั่วโมงก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะครับ
ที่ข้างข้างกระท่อมมีขวดเหล้าขาวอยู่ห้าขวด บนถนนห่างจากกระท่อมไปสักร้อยเมตร
มีร่องรอยคราบเลือดอยู่ที่กลางถนนด้วย มีค้อนนะ
มีปลายมีดเปื้อนเลือดสภาพด้ามหักตกอยู่ด้วย
นี่ฮะนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ยังมีรองเท้าที่เป็นรองเท้าแตะสีดำสองคู่ตกอยู่ด้วยนี่ฮะ
พันธบทเอกมาโนธสุดสวาสตร์ภูมิกับการสพแม่ริมบอกว่า
จากหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุเบื้องต้นคาดว่าในหลาวผู้ตาย
น่าจะดื่มเหล้าอยู่กับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มีเหตุทะเลาะกันเกิดขึ้น
ถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายกันคาดว่าน่าจะมีเรื่องกันที่กระท่อม
แล้ววิ่งไล่ทำร้ายกันไปตามถนนนะฮะคือจากบาดแผลเนี่ย
คาดว่าผู้ก่อเหตุใช้มีดเป็นอาวุธส่วนค้อนที่ตกอยู่อาจจะเป็นของในเหลาผู้ตาย
หลังจากที่ในหลาวถูกแทงแล้ว ก็คงจะหลบเข้าไปอยู่ที่กระท่อมสุดท้าย
แล้วก็เสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตนี่ค้อนที่ตกอยู่นะฮะ
คาดว่าอาจจะเป็นของผู้ตายส่วนผู้ต้องหาเนี่ยใช้มีดแน่นอนนะครับ
ผู้ก่อเหตุตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับแต่ตำรวจบอกว่าน่าจะหาตัวไม่ยาก
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ไปไล่ตรวจสอบแล้วเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้นะฮะ
แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยท่านไปบอกสพแม่ริมเลยนะนะฮะค่ะ
เพราะว่าผู้ชายต้องสงสัยคนนี้สวมกางเกงสามส่วนลายพราง
เก็ตสีดำแบบนี้ไม่สวมรองเท้าด้วยนะครับไปยืนโบกรถ
อยู่แถวแยกทุ่งหัวช้างตะมนตริมใต้ห่างจากกระท่อมที่เจอศพเนี่ยสองกิโลเมตร
ไปยืนอยู่ประมาณห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนที่เช้าวันนี้จะมีคนมาพบศพในหลาวอยู่ที่กระท่อม
คือเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบอยู่นะฮะว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ถ้าไปถาม
ชาวไร่ชาวสวนคนงานชาวไทยใหญ่แถวนี้เขาจะรู้จักไหม อ่าแล้วถ้ารู้จัก ค่ะ
แล้วไปเจอเจอกับในหลาวรู้จักกับนายเหลาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
หรือเขาอาจจะมายืนโบกรถอยู่ก็ได้ อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่านะคาดว่าอาจจะเป็นคนร้ายนะคะ
ตามภาพภาพนี้นะคะครับเราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่กระท่อมที่เกิดเหตุนะคะไปตรวจสอบดูภายในกระท่อมนะคะ
คราบเลือดเต็มเลยคุณผู้ชมทั้งที่เบาะนอนที่มุ้งที่พื้น
มีขวดเหล้าในถุงพลาสติกยังไม่ได้ถูกเปิดกินนะคะ ครับ
แล้วก็มีขวดเหล้าขาวที่ดื่มกินไปแล้ว ที่หน้ากระท่อมที่ข้างกระท่อมนี่ค่ะ
นายจรัสกลิ่นชูคนที่ดูแลสวนนะคะเล่าให้ฟังว่าสวนตรงนี้เป็นสวนปลูกผักปลอดสาร
ให้กับนักมวยในค่ายมวยสยิ่งเจริญการชั่งนำไปใช้ประกอบอาหารในแต่ละวันนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมารับจ้างเฝ้าสวนแต่ก็มาทำได้ไม่กี่ครั้ง
เงินที่ได้มาก็มักจะนำไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม ผู้ตายชอบแอบมาพักอาศัยอยู่ที่กระท่อมนี้ค่ะ
พอมาที่สวนเปิดประตูกระท่อมเนี่ยนะคะนายจรัสบอกว่าตกใจมาก
เห็นศพผู้ตายแล้วอะค่ะเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมอะนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
เขาก็วนเวียนไปทุกที่คนนี้นะครับเพื่อนฝูงโทรมาหาเป็นแรงงานได้เล่า
ได้ตังค์ร้อยบาทก็ไปซื้อเหล้ากิน อ่าน่ะไม่มีปัญหาสร้างสังคม
อยู่คนเดียวเหรอครับ เอ่อ ตอนนั้นมาอยู่กับลูกพี่มันที่จะสู้ นะครับ
ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่มีน้องคนนี้ครับมันจะไปเรื่อยกินเหล้าไปเรื่อยครับ
แล้วก็ไม่มีที่อยู่หลักแหล่ง ไม่มีที่อยู่หลักแหล่งมีกระเป๋าเป้ใบเดียวนะครับ

ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของสวนกุหลาบที่อยู่ใกล้ใกล้กับกระท่อมที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
นายวัญชัยหานโชคชัยอายุสี่สิบแปดปีเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้รู้จักกับผู้ตายมาก่อน
แต่เคยเห็นเห็นผู้ตายขนข้าวขนของมาอยู่ที่กระท่อมนี้ได้สองสามวันแล้วก็นำสังกษี
นำผ้าใบมาต่อเติมเพื่ออยู่อาศัย ช่วงหกโมงเย็นวันเกิดเหตุนะคะ
เห็นผู้ชายเดินมาหาผู้ตายนะคะ เห็นว่ามีผู้ชายคนนึงเดินมาหา ครับ
ทุ่มหนึ่งได้ยินเสียงคนคุยกันในกระท่อมคือคุยกันปกติไม่ได้เป็นเสียงแบบทะเลาะกัน
หรือมีปากเสียงอะไรกัน แต่ตีสี่ได้ยินอีกรอบ
คราวนี้เนี่ยตอนตีสี่ได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนถีบสังกษีที่ล้อมกระท่อมอยู่อะค่ะ
เสียงดังปั้งปั้งอยู่สองครั้งแล้วเสียงก็เงียบไป ไม่ได้มีเสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลืออะไรนะคะ
นายวัญชัยบอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว
หรือมาทวงเงินกันแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยไล่แทงกันจนเสียชีวิต
ไม่น่าจะใช่การฆ่าชิงทรัพย์นะคะเพราะว่าผู้ตายมีกระเป๋าอยู่ใบเดียว
ไม่ได้มีของมีค่าอะไรและแถวนี้ไม่เคยมีมิจฉาชีพมาก่อนเลยค่ะ

ตอนนั้นประมาณสักหกโมงก็ไม่เห็นมีรถเครื่องอะไรเข้ามาเพราะน่าจะเดินขามา
น่าจะโดนขาแล้วก็เห็นประมาณทุ่มหนึ่งเขาก็คุยกันในในกระท่อม
เพราะมันได้ยินว่าเสียงมันจะเงียบเสียงมันเจ้าจ้าธรรมดาเนอะ
คุยแบบเราคุยกันธรรมดา พอรุ่งเช้ามา ลูกเขยเขาบอกว่า
พ่อลูกเขยขี่รถเครื่องมาลูกเขยบอกว่าพ่อพ่อได้ยินว่าเขาตีกันตรงสามแยกไหม
บอกว่าไม่ได้ยินเพราะตอนทุ่มหนึ่งก็ได้ยินเขาคุยกัน
แต่นอกนั้นผมหลับแล้วผมไม่ได้ยินว่าเขาจะตีกันที่ไหน
แล้วเรื่องมันเงียบไม่ไม่มีเสียงรถเครื่องแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรเลย
เหตุการณ์อย่างนี้มันน่าจะเป็นทวงของหรือว่าทวงสตางค์
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเพิ่มนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไปคุยกับนางไอแทร่กืออายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ไอบอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะของการมีปากเสียงกัน
ที่บริเวณสามแยกห่างจากกระท่อมไปสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วคนร้ายคงจะใช้มีดไล่แทงผู้ตายผู้ตายคงจะใช้ค้อนป้องกันตัว
แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกแทงตามร่างกายหลายแผลนะคะ
คนร้ายน่าจะนำร่างของผู้ตายไปไว้ที่กระท่อมแล้วหลบหนีไป
ไปทางปากซอยถนนบ้านทุ่งหัวช้าง
ก็เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพผู้ชายคนนึงเอาไว้ได้
ลักษณะคล้ายคนร้ายคือตัวเหมือนเปื้อนเลือดด้วยอะค่ะเดินออกไปจากซอย
แล้วตอนเดินเนี่ยนะหมาเห่าตลอดทางเลยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็เลยไม่ได้มีใครเห็นคนร้าย
แต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นคนนี้เพราะว่าเนื้อตัวเหมือนกับเปื้อนเลือดด้วยค่ะ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านกังวลใจมากเพราะตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะ
เขาก็หวาดระแวงตรงนี้เนี่ยสองทุ่มเงียบแล้ว
ชาวบ้านบอกรถไม่มีไม่มีคนเดิน ก็เลยทำให้เหตุการณ์เนี้ยไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครได้ยินอะไรเพราะว่าช่วงค่ำมันเงียบไปหมดนะคะ
มีเพื่อนมามีแค่เมื่อคืนนี้ ที่เขาคุยกันน่ะน่าจะตีกันตรงนู้นเพราะว่าตีกันตรงนี้เราก็ต้องได้ยินน่าจะตีกันตรงนู้นหรือว่าเขามีเรื่องตั้งแต่ข้างนอกมาก่อนเราก็ไม่รู้เนอะ
เพิ่งมาอยู่นี่ใหม่เราก็ไม่รู้ มันก็แปลกใจ แปลกใจว่าทำไมคนนี้มันเงียบเงียบเห็น เห็นเหมือนไม่ใช่คนร้าย
ทำไมเขาต้องตีว่าถึงเสียชีวิตอย่างนี้
ตำรวจสภแม่ริมบอกว่าอยู่ระหว่างไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อตามหาตัวคนร้ายนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างติดต่อยาดของผู้เสียชีวิต
มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
รับจ้างทำงานทั่วไปค่ำไหนนอนนั่นไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วยนะคะ
ก็เลยยังไม่สามารถติดต่อประสานญาติของผู้เสียชีวิต

เดี๋ยวรอดูนะฮะความคืบหน้าผู้ชายที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
ถ้าคุณไม่ใช่นะคุณก็ไปพบตำรวจนะครับ
ใช่ค่ะก็เบื้องต้นได้ภาพนี้มาหนึ่งภาพ
ลักษณะว่าคล้ายจะเป็นคนก่อเหตุ